ให้ยายน่ะมีตามาอยู่เคียงคู่
โอ้โหได้โชคใหญ่เลยครับ
วัดป่าประดูที่นี่ฮะ

ที่บ้านหนองกุลาหมู่สิบสามตะบนเมืองเก่า

บอกว่าที่เนี่ยสัปดาห์ก่อนงวดก่อนอะโอ้โห

ใช่ก็เนี่ยสารตายายตรงนี้
คือตอนแรกน่ะมีแค่รูปปั้นยาย
ไม่มีตา ยายเหงาดิ
มีคนไปบนบานบอกถ้าหากโดนบันดาลให้ได้โชคได้ลาบ
แล้วก็เดี๋ยวจะนำรูปปั้นตามาให้อยู่เคียงคู่
โอ้โหเท่านั้นแหละได้โชคตามนั้นเลยฮะ
ไปถามคนนี้คุณพิทักษิมเจริญอายุหกสิบสี่ปีเขาบอกว่า
จริงก็มีคนมาทำความสะอาดรอบศาล
ก็ทำให้สารแห่งนี้ดูใหม่ดูสวยงามตลอดเวลา
แล้วก่อนหน้านี้มีรูปปั้นยายอยู่เพียงองค์เดียว
ที่ผมบอกไปแล้วก็ได้บอกกับยายว่า

แก้บนยังไงดีเริ่มต้นด้วยลิเก
ลิเกฮะจัดลิเกให้

ฉายหนังแก้บนด้วยฮะ
เรื่องต่อไปที่จะได้ชมได้แก่

ไปไปดูกันไปคุณผู้ชมฮะ ดูตรง นี้ก่อน ดูตรงนี้ดีกว่า น่าสนใจกว่าคุณเยอะเลย
บอกเลยว่ามีมากมายหลายปักหลาย

พูดดูแบบหลายปักก็ไม่ได้อันนี้เรียกว่าเป็นรายปักดีกว่า
แต่มันปักเอาไว้เยอะไงเรื่องอะ
มันไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะมันซ้อนกันบางทีอะ
อารมณ์เหมือนเห็ดเพิ่งออกดอกอะ เป็นเป็นเป็นชุมชนเลยอะ ค่ะ
คุณดูภาพเราสามคนตอนนี้
ตั้งใจมาก เราตั้งใจแบบดูตั้งใจดูนะ
แต่เตือนอย่างหนึ่ง เข้าไปดูใกล้อย่าหายใจแรงนะ ยังไง

ปุ๊บสลายหมดนะ หมดนะ จริง ใช่ไหม เออจริงคุณชิสาพูดถูก

อ้าวเอาเรียบร้อย จามก็ไม่ได้หายหมดเลย จะจามนี่คือหมดเลย

ดูแล้วใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ